มาที่ซอยผลโยธิน สามสิบสี่ ครับ
กับร้านอาหารเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับ
ร้านขวัญจิตครับร้านนี้นะครับเขาโด่งดังมาจาก ไส้กรอกโฮมเมดครับ
อ่าแต่ตอนนี้นะครับเขาได้ต่อยอดเมนูไส้กรอกโฮมเมดของเขาเนี่ย
มาผสมผสานกับเมนูอาหารอิตาเลียนครับในรสชาติที่ถูกปากคนไทยครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ คุณยอดขวัญนะครับผม สวัสดีครับ ครับใช่ครับ
เป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่ครับ ร้านขวัญจิต รุ่นที่สามครับ ครับ
ร้านเก่าแก่ดั้งเดิมเปิดมากี่ปีแล้วครับ เปิดมาหกสิบปีแล้วครับ
ก็เปิดอยู่ที่บริเวณนี้แหละ เปิดอยู่ที่บริเวณนี้เลยครับ
ไม่เคยย้ายไปไหนเลย ไม่เคยย้ายไปไหนครับแล้วก็ไม่มีสาขาด้วย
ไม่มี สาขาด้วยมีที่เดียวณปัจจุบันนี้ขยายใหญ่โต ครับ ครับครับใช่ครับ ครับ
มีทั้งหมดกี่โซนกี่แบบครับ ครับผม มีทั้งหมด สาม โซนนะครับ
ก็จะมีเรือนหลังเก่าที่เราเปิดขายมาตั้งแต่ หกสิบ ปีนะครับ
คือหกสิบปีที่แล้วเป็นเรือนนั้น ขายแค่ตรง นั้นอย่างเดียว ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มาเป็นเรือนนี้นะครับเป็นเรือนกระจกนะครับ
แล้วก็มาเรือนนี้เป็นบ้านโบราณที่เรามา renovate ใหม่ครับ ครับ จากเมื่อก่อน
ขวัญจิตขายไส้กรอกโฮมเมดที่เรียกว่าโด่งดังมาก

คือคุณปู่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่านะครับ
ได้สูตรมาจากเยอรมันนะครับ ครับ
ก็มาลองทำดูแล้วก็ดัดแปลงให้เข้ากับรสชาติที่คนไทยชอบมากขึ้น ครับครับ
คุณปู่นี่เป็นคนไทย เป็นลูกครึ่งไหมครับ คนไทยครับคนไทย
ไม่ไม่ไม่เป็นครับไม่เป็นเป็นลูกครึ่งครับใช่ คุณยอดขวัญเป็นลูกครึ่งไหม
แล้วก็มาทำไส้กรอกขาย ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับขายดิบขายดีมาก ใช่ครับ
ก็พอเริ่มต้นคนก็เริ่มรู้จักขึ้นเรื่อยนะครับ
ก็ขายดีมาตลอด ขายที่ไหนบ้างครับเมื่อก่อนสำหรับไส้กรอก
เออที่นี่ครับ ครับ ครับครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยครับที่นี่ ที่เดียวเลย
แถวนี้จะไม่มีอะไรเลย มีคลองผ่านด้วยซ้ำนะครับ ครับ
แต่ว่าก็คนจะไปดอนเมืองก็ต้องผ่านเส้นนี้ไม่มีเส้นอื่น
สมัยนั้นยังไม่มีวิภาวดีก็จะมาหยุดแวะพักทานเล่นอะไรอย่างนี้ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศร้านขวัญจิตไปมากมาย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
ก็จะมีอาหารหลากหลายนะครับก็จะมีทั้งอาหารไทยธรรมดาอาหารอิตาเลียน
อาหารนานาชาตินะครับแล้วก็ผสมผสานครับ อย่างคุณยอดขวัญได้เข้ามาตรงนี้
ได้มาพัฒนาอะไรของร้านขวัญจิตบ้างครับ ครับก็คือมาเปลี่ยนแปลงบรรยากาศให้ดู
ร่วมสมัยมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงความเป็นบ้านอยู่ ครับครับผมอืม
แล้วอาหารในเรื่องของอาหารล่ะ อาหารก็เป็นคนชอบทานอยู่แล้ว
ก็จะไปชิมที่นู่นที่นี่นะครับแล้วก็เอ่อมาปรับปรุงด้วยแล้วก็
สูตรเก่าของเราก็ยังมีครับ เพราะฉะนั้นเมนูเด็ดของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
วันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับ ครับ ครับวันนี้จะเป็นเส้นฟูซิลี่
ผัดไส้กรอกโหระพานะครับ เส้นฟูซิลี่ผัดไส้กรอกโหระพา
ซึ่งไส้กรอกเป็นของขึ้นชื่อของทางร้านขวัญจุดอยู่แล้ว
ถ้างั้นขออนุญาตบุกเข้าไปในครัวนะครับ ไปดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ไปเลยครับ ได้เลยครับ แม้แค่ได้ฟังเนี่ยก็อยากรู้แล้วนะคะว่าไส้กรอกขวัญจิตอันเลื่องชื่อ เมื่อมาอยู่ในเมนูพาสต้าแล้วจะอร่อยเหาะขนาด
ไหนขอเข้าครัวไปดูด้วยคน
นะคะคุณน็อต เอาละครับตอนนี้บุกเข้ามาในครัวเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหครัวใหญ่มากๆเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเดินผ่านมานี่มีกี่ครัวครับในที่นี่ มีสองครัวครับ
ที่เป็นครัวอะไรครัวไทยครับครัวไทยอันนี้คือครัวฝรั่ง
ใช่ครับครัวเมนเลย ครัวเมนเลยใหญ่จริงจริงนะฮะอ้าวเชฟไปซะแล้ว
เชฟสวัสดีครับเชฟ เชฟมาเตรียมส่วนผสมให้เรา ครับ
มาดูส่วนผสมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้น้ำตาลแน่นอน ใช่ครับ
อันนี้เป็นมะเขือพวงนะครับแล้วก็พริกนะครับพริกชี้ฟ้า
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ ครับ ใช่ครับ พริกไทยพริกไทย พริกไทยสดนะฮะ
อันนี้ไส้กรอกไส้กรอกนี่เรียกไส้กรอกอะไรครับ ไส้กรอกเวียนนาครับ
ไส้กรอกเวียนนาของทางร้านเลย ใช่ครับจะเป็นสูตรดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมเลยทำจากหมูล้วนล้วน ในส่วน หมูล้วนล้วนครับ
สึกได้ความกรอบครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อมันจะกรอบ ว่า เวลาเคี้ยวไปมันจะมีความกรุบ
นั่นก็คือเนื้อสัตว์บดละเอียดผสมกับเกลือและเครื่องเทศที่ใส่เข้าไปในไส้
ที่จะเป็นตัวช่วยรักษารูปร่างของตัวไส้กรอกไว้
ซึ่งประเภทของไส้ที่นิยมใช้กันนะคะมีทั้งไส้ธรรมชาติ
หรือไส้ของสัตว์ชนิดต่างเช่นไส้หมูไส้วัวไส้แพะและไส้สังเคราะห์
ซึ่งมีทั้งชนิดที่ทำมาจากเมล็ดฝ้ายชนิดที่ทำจากคอลลาเจนจากหนังสัตว์
หรือแม้กระทั่งแบบพลาสติกที่จะต้องลอกออกก่อนนำไปรับประทานนั่นเองค่ะ
ส่วนที่ร้านขวัญจิตนี้นะคะเขาเลือกใช้ไส้แพ้
ซึ่งจะมีคุณสมบัติที่สามารถปล่อยให้ความชื้นและควันไฟ
ซึมเข้าภายในเนื้อไส้กรอกได้ง่ายแล้วก็ยังสามารถหดตัวได้ง่าย
จึงทำให้ไส้รัดแนบเข้ากับเนื้อได้อย่างสนิท
นี่จึงเป็นที่มาของความกรุบกรอบของไส้กรอกขวัญจิตเขาล่ะ
ทางร้านเองเนี่ยมีไส้กรอกกี่ชนิด มีหลาย
หลากหลายชนิดมากมายเลยนะครับมีเวียนนาแล้วก็เวียนนาใส่พริกขี้หนู
แล้วก็เวียนาใส่พริกไทยดำเวียนาชีสแล้วก็จะมีเป็นโบโลน่าต่างๆ อันนี้คือสินค้าที่สร้างชื่อกับร้านขวัญจิต ถูกต้องครับอันนี้เป็นสูตรโบราณที่สุดเลย ครับใช่ใช่ครับ อันนี้ใบโหระพานะครับ อันนี้เนยครับ โบราณที่สุดเลยอันนี้ห้าสิบหกสิบปีแล้วอันนี้ อันนี้ครับ
อันนี้เป็นเอ่อกระเทียมผัดกับเอ่อน้ำมันมะกอกเอาไว้นะครับ
อันนี้ผัดเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นเส้นฟูซีรี ฟูซีรีนะฮะ
จริงแล้วเมนูนี้มันก็ใช้ได้หลายเส้น ทำไมถึงเลือกใช้ฟูซีรีส์ครับ ครับ
ความเผ็ดอาจจะเข้าไป แทรกซึมอยู่ตรงเกลียวเขานี่ ครับ
ความเผ็ดรสชาติต่างจะไปแทรกซึมตรงนี้ ถูกต้อง
ได้รสชาติเต็มที่ครับอะนี่อันนี้เป็นน้ำมันหอยนะครับ
น้ำมันหอยนะฮะครับอันนี้เป็นซีอิ๊วนะครับซีอิ๊วขาว
อันนี้เป็นซีอิ๊วดำนิดนึง อันนี้จะเป็นพริกตำนะครับ
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำซุปครับ ส่วนผสมทั้งหมดนี้ก็จะรวมกันเป็นเมนู
ฟูซินี่ โหระพา ไส้กรอกโหระพาครับ
ใครเป็นคนคิดเมนูเนี้ย อันนี้เชฟเป็นคนคิดครับ
เชฟคุณขึ้นมาแต่เมนูส่วนใหญ่ในร้านคุณยอดขวัญก็มีส่วนในการที่
ใช่ก็จะคุยกันตลอดว่าจะทำเมนูไหนดีนะอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำนะฮะเดี๋ยวฝากคุณยอดขวัญ
จัดการทำเมนูสุดแสนจะอร่อยให้ผมแล้วผมไปรอที่โต๊ะนะ

เอาละฮะฟูจิลี่ไส้กรอกผัดโหระพาก็อยู่ตรงหน้านะครับ
มีเมนูอื่นมากมายเลย มีอะไรบ้าง ครับ

ทุกโต๊ะต้องสั่ง อ่าในจานไส้กรอกมีไส้กรอกกี่ชนิด
อันนี้จะมีไส้กรอกเวียนนานะครับ

แล้วก็โบโลน่าจะมีหมูกับเนื้อนะครับ
มีหมูธรรมดาหมูพริกไทยดำ

แล้วก็เนื้อพริกเนื้อไม่พริกครับ
ครบเลยครบเลยแล้วแถมมันบดให้ด้วย

แล้วก็ซาวเคราวของทางร้านเลยครับ

เมนูนี้จะเป็นอกเป็ดซอสส้มครับ

แล้วก็รวมกับความหอมโหระพา

ผมว่าลงตัวคลุกเขาได้เข้ากันมากนะครับ

คล้ายผัดกะเพราที่เป็นอาหารยอดนิยม ใช่ครับ

ระพาตัวนี้ที่เป็นพระเอกดึงจุดเด่น
ขึ้นมานะครับผมอันนี้ให้ห้า
ดาวอ่า
ดาเนี่ยต้องสั่งอันนี้ไส้กรอก

ครับ ก็มีความหอมของของความไหม้ของเขาตรงเปลือกนิดๆหน่อยๆนะครับหัวหอมแล้วก็กินคู่กับมันบด ครับ
ซึ่งมันบดนี่บดได้ละเอียดมากเลยเนอะ ครับ นี่ละเอียดจริงพอเข้าไปในแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยมันมันมันละลายไปกับลิ้นเลยอะนะฮะ
แล้วก็เป็ดซอสส้ม
เป็ดเนื้อแน่นกำลังดีซอสส้มนี่ก็แบบมีความหวานอมเปรี้ยวเล็ก ครับ
มีกลิ่นหอมของส้มนะครับพวกนี้ก็จะออกแนวฝรั่งนิดหนึ่ง

แล้วก็มีสลัดผักย่าง อันนี้ดีสำหรับสุขภาพเลย
จะมีผักครบห้าหกสีเลย
นะครับ ครับ อืมเรากินให้ครบทุกหมวดหมู่เลย
ผมมีทั้งเนื้อมีทั้งผักครับแล้วก็สุดท้ายตบท้ายด้วยเค้กแล้วก็มี

เข้ามาปั๊บจะเห็นทันทีเลยจริงก็อยู่ครับใช่ครับ
เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งเช้านะครับ แล้วก็ปิดสี่ทุ่มครับ

เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ถูกต้องครับ
ช่องทางการติดต่อของร้านมีทางไหนบ้าง
ก็สามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของร้านได้นะครับผม ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณยอดขวัญมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ต่อมากหาวันนี้ก็จะมีเท่าวะ
ฉันก็ว่าจะเปิดจริง
ให้กลุ่มอยู่ด้วย

ของเมนูเส้นอนาชาติที่ร้านเด่นตลาดดัง

ทำให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของร้านเด่น

ที่แม้จะอยู่ในตลาดธรรมดาธรรมดา แต่พวกเขาก็ได้ทำให้เมนูเหล่านั้นมีความพิเศษมากขึ้น
จากเรื่องราวในตำนานหรือแรงบันดาลใจ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่มีความหมายมากจริงค่ะ
และการออนทัวร์ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในสัปดาห์หน้า
จะได้พบกับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสสูตรเก่าแก่จากร้านนก
ต่อด้วยเมนูมิโซราเมนที่สร้างสรรค์ด้วยมิโซชั้นดีจากร้านราเมนมิโซยา
และปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเมืองเว้เมนูหาทานยากที่ส่งตรงจากประเทศเวียดนาม
จากร้านไส้งอนเรซิพีรับประกันความสนุกและความน่าทานอีกเช่นเคยแน่นอนจ้า
โปรดติดตามตอนต่อไป